เอาเต้าไต่ แล้วก็ข่าวแรงมากว่าไปคบกับ
ทายาทของ

ซึ่งเป็นหุ้นส่วนของช่อง
ซึ่งส่วนใหญ่ของช่องเจ็ดคือเจ้าของช่องเจ็ดนั่นแหละนะฮะหวังว่าจะได้งานดีๆเธอก็แบบปริ้นเลยนะคะมีข่าวลือแว่วมาว่านางเอกจักจั่นไอคำสิรินั้นไม่โสดซะแล้วคบกับหนุ่มที่มีที่เป็นทายาทธนาคารกรุงศรีนะคะและเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ

ทำไมถึงได้มีงานดีมาตลอด

ส่งข่าวนี้มาให้ดูถามกันใหญ่ว่าไปแอบ

ขอบอกก่อนนะคะไม่ได้มีการรู้จักเป็นการส่วนตัวเลย

กระทั่งตัวท่านประธานเองก็ไม่ได้เคยรู้จักเป็นการส่วนตัว

ในวงการบันเทิงนี้เรามีความสามารถของตัวเอง
และไม่ได้ใช้ความเป็นผู้หญิงเข้าแลก
เรื่องที่รับบทดีมาตลอดนั้นบอกว่า
อายุการทำงานค่ะทำงานมาหลากหลาย

ดูแค่นี้ตอนนี้เขาเล่นพริ้งคนเริงเมืองไง เออ อืม

แต่ทั้งที่ตนเองก็ตั้งใจทำงานเต็มที่มาตลอด

รู้สึกงงเหมือนกันสถานะตอนนี้โสดนะคะ
โสดแบบมีคุณภาพต่อไปเรื่อย